ผมพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสระบุรีกัน
ที่นี่น่าสนใจนะครับกับร้านนี้ร้านยวนคาเฟ่

ยวนคาเฟ่น่าไปเพราะบรรยากาศเขาดี
อาหารก็อร่อยเครื่องดื่มเขาก็สุดยอด
อย่ารอช้ารีบไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
ว้าว เฮ้ย นั่นแน่ดูสิ
โอ้โหคุณผู้ชมครับยังไม่ทันจะทำอะไรเลยนะ
แค่เดินผ่านรถคู่ใจของผมคันนี้
ก็พร้อมแล้วที่จะดูแลผมไปตลอดการเดินทาง
และนี่ก็คืออีกหนึ่งเทคโนโลยีของรถคู่ใจของผม
ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยเปิดไฟในห้องโดยสารอัตโนมัติ
เมื่อเราเข้าใกล้รถในระยะสองเมตร
ซึ่งจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบาย
เมื่อเราต้องจอดรถในที่มืด
โดยเฉพาะคุณผู้หญิงเวลาไปไหนมาไหนคนเดียวก็จะปลอดภัย

โอ้ว่าแต่วันนี้เราอยู่กันที่ไหนเนี่ย
บรรยากาศยังก็อยู่แถวภาคเหนือ
เอ หรือว่าเราอยู่ในเมืองล้านนากันละเนี่ย
เอ๊ะหรือว่าเรากำลังถ่ายละครย้อนยุคกันอยู่แล้วเนี่ย

ที่นี่คือหอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวนสระบุรีนะครับ
เป็นที่ตั้งของร้านยวนคาเฟ่

โอเคงั้นเดี๋ยวผมพาไปดูที่ร้านเลยนะครับ

เจ้าของร้านสวัสดีกันอย่างเป็นทางการนะครับ

ที่มาของร้านยวนคาเฟ่มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างครับ

อันนี้มันเป็นยวนยังไงก็คือชุมชนแถวนี้เราเป็นชาวชาติพันธุ์ไทยยวน อ๋อ
ไม่เกี่ยวอะไรกับยียวนกวนอะไรอย่างนี้นะ

เห็นบอกว่ามีกองละครอะไรมาถ่ายทำที่นี่หลายเรื่องเลยเหรอครับ

อุ้ยเรื่องนี้ก็ดัง โอ้นี่ดังมาก พูดเยอะแล้วหิว วันนี้เตรียมเมนูอะไรไว้บ้างครับ บุพเพสันนิวาสโหมโรง
หมูม้วนเบคอนชีสคืออันนี้จะใช้สันคอสไลด์ซึ่งบางๆ
นะครับพันกับเบคอนแล้วมีการอบวางด้วยชีสราดด้วยน้ำเกรวี่

ตัวนี้นี่คือจะตัดเลี่ยนด้วยพริกก็จะมีกระเทียมสด
แล้วเราก็มาผัดกับนมกับชีส

ครับผม งั้นเราไปชิมกันเลยครับ
เมนูแรกหมูม้วนเบคอนชีสจานนี้เลยครับเอาล่ะ ตักขึ้นมาก่อนเลยดีกว่าจิ้มมาแบบนี้ อุ้ย
หน้าตาน่ากินน่าทานมากเลยอะผมอยากให้ดูว่ามันยาวขนาดไหน
คุณดูสิ ยาวเฟ้ยมากคำเดียวไม่ไหวหรอกเดี๋ยวขอตัดหน่อยแล้วกันนะ
โอ้โห น่ากินน่าทานแล้วเขาบอกว่าอย่างนี้เอาน้ำซอสราดลงไปซะหน่อย
จะได้เพิ่มความหอมหวานนะครับ

หมูม้วนเบคอนชีสโอ้โหทานไปคำแรกมันจะออกเค็มๆมันๆหน่อย
แล้วจะมีความหอมของตัวชีสครับผมแนะนำนะถ้าอยากตัดเลี่ยน
ทานคู่กับสลัดสลัดที่เขาให้มาเนี่ยจะมีน้ำสลัดงาญี่ปุ่น
เออมันจะมีความเปรี้ยวและมีความหอมงาอยู่ในนั้น
ทานพร้อมกันไปเลยรสชาติอร่อยผสมผสานได้ดีมากเลยครับ
เมนูต่อไปครับสปาเกตตี้ spicy cheese
ก่อนทานเขาบอกว่าต้องคลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อน สปาเกตตี้ต้องกินอย่างนี้ นี่
แล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้คุณผู้ชมโอ้โห
สิ่งที่เห็นแล้วก็กลิ่นที่ได้รับก็คือความหอมของชีสนั่นแหละแต่มันจะได้กลิ่นตัวพริกด้วยนะคุณผู้ชม
คือเขาอาจจะไม่ได้ใส่มากอะไรขนาดนั้นแต่ใส่มาให้พอได้กลิ่นเท่านั้นเอง
มันการผสมผสานระหว่างอาหารฝรั่งกับอาหารไทยได้ลงตัวจริงๆนะจ๊ะนี่
พอทานไปแล้วมันรู้สึกได้เลยนะแต่มันผสมผสานความหอมหวานมันแบบฝรั่งเข้าไปด้วยฮะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นจานนี้ถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างอาหารฝรั่งกับอาหารไทยได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะครับ
สำหรับการเดินทางมาที่ยวนคาเฟ่นะครับจากกรุงเทพมหานครใช้ทางเลี่ยงเมืองสระบุรีด้านตะวันตก
ไม่ต้องเข้าตัวเมืองสระบุรีใช้ถนนหมายเลขสามหกสองขับไปเรื่อยๆจนผ่านหน้าศาลจังหวัดสระบุรี
จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายไปทางถนนหมายเลข สามศูนย์ห้าศูนย์ ขับตามทางไปเรื่อยๆ ประมาณ สอง กิโลเมตร
ก็จะถึงหอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวน ซึ่งเป็นที่ตั้งของร้านยวนคาเฟ่แล้วล่ะครับ
พี่เอกครับรับไว้เลยครับขอบคุณมากนะครับ
จะพาคุณผู้ชมไปตลอดกินที่ไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบอกเลยว่าร้านยวนคาเฟ่อร่อยจริงเด็ดมาก

ผมชอบอาหารของเขาหมดทุกเมนูและที่ชอบมากกว่านั้นคือกาแฟ
กาแฟใส่กับอะไรรู้ไหมน้ำดอกมะพร้าว
ซึ่งเป็นกาแฟดำเขาเรียกอะไรนะอเมริกาโน่
ใส่ลงไปกับน้ำดอกมะพร้าวไม่ใช่น้ำมะพร้าวนะ
น้ำดอกมะพร้าวอร่อยอย่างนี้
มีโอกาสก็แวะเวียนไปลองชิมกันได้นะจ๊ะ